การพัฒนาทางเทคโนโลยีและการเติบโตอย่างรวดเร็วของตลาดอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรนเพื่อการพาณิชย์ หรือว่าโดรนขนาดเล็กสำหรับพลเรือนทั่วไป
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็ได้ก่อให้เกิดข้อถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะครับว่า รัฐบาลควรที่จะออกกฎระเบียบแล้วก็มาตรการในการควบคุมโดรนอย่างไรบ้าง
ประเทศไทยเองก็กำลังมีการพิจารณาในเรื่องนี้เช่นกันนะครับ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากรมการบินพลเรือนของสหรัฐ ก็ได้อนุญาตให้ภาคธุรกิจ สามารถนำโดรนขนาดเล็กมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ โดยไม่ต้องขอใบอนุญาตจากรัฐแต่อย่างใด
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ของยุคสมัยแห่งโดรนครับ
ครอบครัวของคุณได้เริ่มกิจการไร่องุ่นตั้งแต่ปี สองพัน
แต่ในตอนนี้ผู้สืบทอดกิจการรุ่นที่ ห้า อย่างคุณ
ได้มีแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาประยุกต์ใช้ในการทำไร่อังุ่น
ซึ่งเทคโนโลยีนั้นก็คือโดรน Today I've been doing it.
คุณเล่าว่าการนำโดรนมาใช้ในการทำไร่อังุ่นนั้นแบ่งออกเป็นสองขั้นตอน
โดยในขั้นแรกเขาจะอาศัยภาพจากโดรนมาสร้างแผนที่ทางอากาศ
ซึ่งนี่จะทำให้เขาสามารถจัดแบ่งไร่องุ่นออกเป็นโซนย่อยได้
จากนั้นเขาก็จะอาศัยภาพวิดีโอของแต่ละโซนมาช่วยวิเคราะห์ว่า
แต่ละพื้นที่ต้องการการดูแลที่แตกต่างกันอย่างไร
ซึ่งวิธีนี้ช่วยให้เขาสามารถประหยัดทั้งน้ำ ปุ๋ย และยาฆ่าแมลงได้
การนำโดรนมาใช้ในเชิงพาณิชย์เช่นนี้เพิ่งจะได้รับอนุญาตจากกรมการบินพลเรือนของสหรัฐ
ในที่สุดก็ยอมอนุญาตให้โดรนขนาดเล็กที่มีน้ำหนักน้อยกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม
สามารถขึ้นบินได้โดยไม่ต้องขอใบอนุญาตพิเศษ
คุณบอกว่าเขารู้สึกดีใจมาก เพราะก่อนหน้านี้เขาบังคับโดรนเป็นงานอดิเรกมากว่า หก ปี
แต่ตอนนี้เขาสามารถนำโดรนมาใช้ทำธุรกิจได้แล้ว
เท่าที่เคยเกิดขึ้นนับตั้งแต่การคิดค้นเครื่องยนต์เจ็ต
เพราะการนำโดรนมาใช้ในการทำธุรกิจ จะสามารถช่วยให้เกษตรกรสามารถนับจำนวนวัวในฟาร์มได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ส่วนนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถนำโดรนมาใช้ในการวิจัย
และวิศวกรก็สามารถที่จะใช้โดรนตรวจสอบโครงสร้างที่ยากต่อการเข้าถึงอย่างสะพาน แท่นขุดเจาะน้ำมัน หรือปล่องควันได้
ภายใต้คำแนะนำของคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านอุตสาหกรรม ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่จะทำให้โดรนกลายเป็นเทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น
สลิสายุตนัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน